มาดูกันที่เรื่องนี้ไม่เสี่ยงโดนฟ้องแน่นอนนะคะ
สำหรับเรื่องราวดีของพี่แอนทองประสม
เห็นว่าเรื่องข่าวดีการแต่งงานเนี่ยใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ
รวมไปถึงในอดีตย้อนไปหนุนเป็นสิบกว่าปี
สมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าได้อะไรมาเนี่ยต้องรีบคว้าเอาไว้ก่อน
แต่ว่าพี่แอนทองประสมสักอย่างไม่เอาจ้ะ
เนื่องจากว่าเมื่อก่อนนี้นะคะหลายคนบอกว่า
พี่แอนเนี่ยคบกับคุณเอมาตั้งนานแล้วสิบกว่าปีย่างเข้าปีที่
แล้วทำไมยังไม่มีข่าวดีกันสักที
จริงแล้วคุณเอธินพันธ์เนี่ยเคยขอคุณแอนทองประสมแต่งงานมาแล้ว
เมื่อตอนอายุยี่สิบห้าปี
พี่แอนบอกว่ายังอยากทำงานอยู่ตอนนั้นเนาะ
การเลือดกำลังพลาดอยู่ก็เลยปฏิเสธไปส่วนตอนนี้ยังไร้วี่แววที่ฝ่ายชาย

ชีวิตตอนนี้แฮปปี้ดีมากค่ะ ค่ะ ไปฟังพี่แอนเลยค่ะ เงียบไปเลยอะ จังหวะผิดไปแล้วอะ อดเลย

เราก็ยังต้องการตีรังกาปลาระเบิดอยู่นะ
ใช่ป่ะเรายังไม่อยากมีครอบครัวอะไรอย่างนี้

ไม่เคยลุ้นอะไรเลยใช้ชีวิตไปวันอย่าง
ก็ไปเรื่อยค่ะแต่แอนก็ยังดีต่อกันนะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันคือหมายถึงว่าก็ทิ้ง

นะแม้ว่าจะไม่ได้แบบอวดความหวานอะไรกันมากมายในโซเชียลแต่ว่าคนที่ถ่ายรูปสวยๆให้พี่แอนบ่อยๆเนี่ยแล้วมีแคปชั่นฮาๆก็คือพี่เอนี่แหละ
พี่เอธินพันธ์ค่ะที่ฉันแอบได้ยินทีมงานบอกว่าเอชายาหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวพี่เอนี่เขาเป็นนักธุรกิจนะคุณ
เป็นเจ้าของโรงเรียนอนุบาลแถวพัฒนาการแล้วก็ร้านอาหาร
แล้วก็ธุรกิจในวงการบันเทิงอีกเพียบเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนเรื่องภาพณเดชนยายาจากกองละคร
ใช่คือหลายคนบอกว่าเป็นภาพคู่จิ้นที่หลายคนอยากจะเห็น
เป็นภาพซบกันอย่างนี้นะคะก็เมาส์กันว่า
โดนลบไปเฉยเลยนะครับเพราะว่าทีมงานของพี่แอนเนี่ย

บอกแฟนคลับว่าให้ลบรูปซะ จริงไม่

ไม่มีรู้มาถึงหูแอนนะคะอะไรอย่างนี้ค่ะ
อาจจะเกิดความเข้าใจผิดว่าเราไปสั่งให้ลบ
แล้วมันก็ไม่ใช่รูปของกองละครแอนด้วยค่ะ

ดูจาก background ของ location น่ะ

แล้วใช่ณเดชน์ยายาเหรอ ไม่น่าใส่ชุดนี้เข้าฉากเนอะ
มันก็เสื้อขาวมีนะแต่ไม่เคยเห็นย่าในลุคนี้
หน้ามาอีกทีอาจจะเป็นช่างแต่งหน้ากับช่างไฟก็ได้

น้องยายาที่ลำปาง เดี๋ยวจะฝากมาเดี๋ยวจะถามแล้วก็ฝากถามมาแล้วเอามานำเสนออีกทีนะคะ ค่ะ ใช่